ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มุมหนึ่งก็เห็นใจสองสามีภรรยา
อีกมุมหนึ่งก็นำมาเตือนกันอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ
เวลาจองที่พักผ่านเว็บไซต์ต่างเนี่ยท่านโทรไปเช็คปลายทางก่อนว่าครับ
ที่พักเนี่ยยังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่า มีจริงไหม มีที่พักนี้จริงไหม
เปิดให้บริการหรือเปล่านะคะเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
เพราะว่าสองสามีภรรยาเนี่ยเขากะจะไปเที่ยวเกาะลันตากันที่กระบี่ใช่ไหมคะ
ที่นั่นเนี่ยสวยทะเลงามน้ำใสนะแต่เข้าไปจองที่พักผ่านเว็บไซต์ชื่อดัง
แล้วเนี่ยค่ะโรงแรมที่ไปถึงเหมือนโรงแรมร้างอะ
เหรอฮะคือมีอุปกรณ์นะแต่ไม่มีผู้ให้บริการ
แล้วก็ไม่เปิดบริการ ตามชายหาดก็เป็นแบบนี้นะฮะ
มันมันก็แปลกนะพี่บุ๊คเออเขาเลยบอกว่าโอเคแบบนี้เนี่ย
เขาก็เลยไปขอเงินคืนแล้วบอกว่าสิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
เดี๋ยวจะได้เงินคืนจนแล้วจนรอดค่ะผ่านมาแล้วนะคะ
หนึ่งสัปดาห์ก็ยังไม่มีวี่แววแล้วโทร กลับไปอีกครั้งครับ
ทางต้นสังกัดเว็บไซต์บอกว่าไงบอกคืนไม่ได้
เพราะทางโรงแรมบอกว่าเปิดให้บริการตามปกติ
แล้วเนี่ยเหรอสภาพที่เปิดให้บริการนี่ลูกค้าเอง
ก็เดินทางไปถึงโรงแรมแล้วใช่ไหม เออ
คุณผู้ชมช่วยดูข่าวนี้กันหน่อยนะคะสุดท้ายแล้วต้องไปร้องศูนย์ดำรงธรรมกระบี่ค่ะ
ฝ่ายสามีชื่อว่าคุณอนุพงศ์แท้ธนกิจส่วนฝ่ายภรรยาชื่อว่าคุณ
นันนพัฒน์จันทบุรีนะคะไปร้องเรียนค่ะอย่างที่บอกไปนะคะ
คุณนันพัฒน์เนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเธอและสามีไปจองห้องพักผ่านเว็บไซต์
โรงแรมชื่อดังเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาจำนวน สอง คืน
ระบุวันเข้าพักคือคืนสิบสามและสิบสี่พฤศจิกายนครับ
จองไว้หนึ่งห้องนอนพร้อมกับอาหารเช้าบวกไปเสร็จแล้ว
รวมภาษีเสร็จเป็นเงิน สามพัน กว่าบาทนะคะ
แต่พอไปถึงโรงแรมโอ้ตกใจเลยค่ะนี่หรือโรงแรมที่จองไว้
ไม่ตรงปกค่ะสภาพยังไม่พร้อมเปิดให้บริการกับลูกค้า
ภายในโรงแรมเหมือนยังไม่เปิดให้บริการมีแต่คนเฝ้าโรงแรมเท่านั้น
ลูกค้าก็ไม่มีนะลูกค้าท่านอื่นเนี่ย
ตัดสินใจเลยค่ะติดต่อไปที่เว็บไซต์ดังกล่าว
เพื่อขอเงินคืนทางเว็บไซต์แจ้งบอกว่าเดี๋ยวคืนเงินภายในสิบห้า
พฤศจิกายนที่ผ่านมากระทั่งผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์
ก็ยังไม่ได้เงินคืนเธอตัดสินใจติดต่อไปที่เว็บไซต์ดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง
เว็บไซต์แจ้งมาบอกว่าไม่สามารถคืนเงินให้ได้
เนื่องจากทางโรงแรมยืนยันมากับทางเว็บไซต์บอกว่า
ทางโรงแรมยังเปิดให้บริการตามปกติ เธอกับสามีตัดสินใจ
เอาล่ะมันไม่ปกติฮะสำหรับเขาสองคนนะ
ตัดสินใจไปร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่นะคะ
เพื่อให้ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ยประสานงานติดต่อกับเว็บไซต์ดังกล่าวให้นะคะ
คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับเรื่องเอาไว้แล้วแหละแล้วก็เดี๋ยวจะทำหนังสือเนี่ย
ไปยังโรงแรมให้ชี้แจงข้อเท็จจริงรวมทั้งให้คืนเงินให้กับผู้เสียหาย
แต่หากทางโรงแรมไม่สามารถคืนเงินให้กับลูกค้าได้ก็จะประสานสคบ.
ให้ดำเนินการตามกฎหมาย ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายทั้งกับเว็บไซต์กับโรงแรมด้วยสองที่เลย
ต้องไปตรวจสอบให้ชัดเจนนะว่าทางโรงแรมกับทางเว็บไซต์เขาโคลกันยังไงบ้าง
แต่ว่าลูกค้าพอไปถึงเห็นสภาพแบบนั้นก็เห็นว่ามันไม่เปิดแน่นอน
ใช่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเช็คให้ชัวร์ก่อนจะจองและก่อนจะไป ใช่